ท่านผู้ชมครับมีลูกเลี้ยงคนหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่นนะเป็นผู้ชายอายุ๓๕แล้วนะครับทำร้ายร่างกายพ่อเลี้ยงจนบาดเจ็บสาหัสนะพ่อเลี้ยงนี่เขาอายุ๕๐พิการนี่แขนซ้ายขาดด้วยนี่ฮะทีนี้แม่เขาเนี่ยแม่ของคนที่ก่อเหตุนะนะเขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นพ่อเลี้ยงบอกว่าสงสัยจะคิดมากที่เขามี
ใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะไปหาว่าเขาเนี่ยไปฮุบสมบัติแม่ของ ลูกเลี้ยงหรือเปล่าเนี่ยครับแต่ว่าดูสภาพแล้วโอ้โหนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับในท้องที่ของสพบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะฮะคนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเลือดอาบเลยเนี่ยนะ
อ่าคือนายสุรศักดิ์สนองเดชอายุห้าสิบปีเขาพิการแขนซ้ายขาดด้วยนะครับ ถูกฟันด้วยมีดหลายแผลนะฮะ ส่วนคนก่อเหตุคือนายอนุศักดิ์ตะกะตังหรือว่าในเบียร์อายุสามสิบห้าเป็นลูกเลี้ยงของนายสุรศักดิ์ คนนี้ครับ นี่คือในเบียร์นะฮะ คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าค่ะ วไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับเพราะว่าหลังก่อ

แล้วพอรถเขาล้มวิ่งเข้าไปนะฮะใช้มีดเนี่ยที่มัดรวมกันนะมีดตัดหญ้ากับเคียวมัดรวมกันเนี่ยฟันเข้าไปสามครั้งนายสุรศักดิ์เลือดท่วมตัวแต่ก็ยังพอมีสติวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็แจ้งกู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลในเบียร์อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป นะครับ แต่กลางดึกย้อนกลับมานะย้อนกลับมามาอาบน้ำ มาเปลี่ยนเสื้อผ้า ค่ะ อืม
แล้วงัดเอากุญแจรถยนต์ของนายสุรศักดิ์พ่อเลี้ยงที่จอดอยู่ในบ้านแล้วก็ขับหนีไป ซึ่งทางแม่ของคนเจ็บบอกว่าโอ้โห กินไม่ได้นอนไม่หลับ กลัวว่ามันจะย้อนกลับมาทำร้ายอีก มันนั่งอยู่นี่บักน้อย

นายสุรศักดิ์ตอนนี้ยังรักษาอาการเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านไผ่นะครับ
ก็ถูกฟันเข้าที่ศีรษะหนึ่งแผลที่คางซ้ายอีกหนึ่งแผล
ไหล่ซ้ายอีกหนึ่งแผลและแขนซ้ายหนึ่งแผล
คือแขนซ้ายเนี่ยคือเขาจะขาดเขาจะไม่เต็มแขนนะฮะ
แต่ก็ถูกฟันเข้าไปที่แขนซ้ายที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะครับ
ถูกฟันเข้าไปจนกระดูกแตกนะครับ
นายสุรศักดิ์บอกว่าในเบียร์เป็นลูกเลี้ยง
เป็นลูกของเขากับนางอำพรภรรยาที่
เป็นลูกเลี้ยงของนางอำพรภรรยาของเขา
ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อสี่เดือนที่แล้วนะนางอำพร

ในเบียร์ก็ความจริงอยู่กับเขามาตั้งแต่ในเบียร์อายุเก้าขวบ
จนตอนนี้สามสิบห้าแล้วในเบียร์เนี่ย
ซึ่งเขาก็รักในเบียร์เหมือนกับลูกชายแท้คนหนึ่ง

เขาบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาก็ไม่เคยทะเลาะกันนะ
ไม่เคยมีปากเสียงไม่เคยมีเรื่องกันเลย
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าในเบียร์เนี่ยทำเขาเพราะอะไร
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าอาจจะมาจากเรื่องมรดกของนางอำพร
เพราะหลังจากที่นางอำพรภรรยาของเขาที่เป็นแม่ของในเบียร์เสียชีวิตไป
มันก็มีทรัพย์สิน ที่เป็นทั้งของนางอำพรกับของเขากับนางอำพรที่ซื้อด้วยกัน
อย่างเช่นรถยนต์นี่เขาก็ซื้อด้วยกันนะครับ
หรือมันมีเงินประกันชีวิตของนางอำพรที่จะได้หนึ่งแสนบาท
ซึ่งในเบียร์เนี่ยคงจะคิดว่าเขาที่เป็นพ่อเลี้ยงจะฮุบเอาไปทั้งหมด
อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้นายสุรศักดิ์คนเจ็บบอกว่า
หลังจากที่ เมียตายไปสี่เดือนเขาก็ เริ่มคบหากับ ผู้หญิงคนใหม่แล้ว
มีการพูดคุยอยู่ในเบียร์เนี่ยอาจจะรู้นะครับแล้วก็ไม่พอใจก็เลยมาทำร้าย
สาเหตุที่เขาทำเพราะอะไรนะพี่ ไม่ไม่มี

กลางวันนั้นไม่ทำอะไรมันก็จะมาพักอยู่ที่นี่

จะมีมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะมรดก

ภูมิกับการสพบ้านไผ่ที่ขอนแก่นบอกว่าตามจับกลุ่มตัวนายอนุสักปะกะตัง
ว่าในเบียร์ได้แล้วนะครับคนก่อเหตุ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับที่นั่งก้มหน้าอยู่นะตรงกลางนะครับ
ถูกจับได้แล้วสารภาพว่าทำไปเพราะโกรธแค้นนายสุรศักดิ์พ่อเลี้ยง
ที่มาฮุบเอาทรัพย์สินของแม่เขาไปหมดเลย
ตำรวจแจ้งสองข้อหานะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะฮะ
เพราะว่าตรวจร่างกายตรวจปัสสาวะแล้วเสพยาเสพติดนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ค่ะ